มาตามกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าอุบัติเหตุ
รถทัวร์ที่เกิดไฟไหม้นะคะ
จนทำให้ผู้โดยสารที่เป็นแรงงานพม่าเนี่ย

แล้วก็ลักษณะการเสียชีวิตก็คือถูกไฟคลอก

ประตูทางออกประตูทางออกฉุกเฉินเนี่ยค่ะ
ซึ่งก็ต้องมีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครยังไงบ้าง
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
วันนี้ตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิต
นายอูซี่ตู่เชงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี
นำญาติของแรงงานชาวพม่าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
มาจากด่านชายแดนไทยพม่าที่อำเภอแม่สอดนะคะ
มาพบพนักงานสอบสวนสพแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก
แล้วก็มีการยื่นเอกสารกับบริษัทประกันภัยค่ะเพื่อรับเงินสินใหม่ทดแทน
ญาติของผู้เสียชีวิตยังโศกเศร้าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เบื้องต้นสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ยืนยันว่าจะจ่ายเงินสินไหมให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายละ สามแสน บาท
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากความประมาทของคนขับค่ะ
เข้าข่ายความผิดฐานละเมิดก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะคะ
มีแม่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิต เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะ นางโดอีซูอายุ หกสิบห้า ปี
แม่ของนางสาวซูซูหมุยอายุยี่สิบเก้าปีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แม่เนี่ยบอกว่าตัวเองมีลูกสี่คน คนที่เสียชีวิตเป็นคนที่สามค่ะ
มาเมืองไทยครั้งแรกคุณภาคภูมิตั้งใจจะมาทำงานแต่ก็เนี่ยมาเสียชีวิตก่อนที่จะได้ทำงานซะอีกนะคะ
แม่ยังเสียใจแล้วก็ทำใจไม่ได้ค่ะแม้ว่าเงินก็จะช่วยเยียวยาได้จำนวนนึง
แต่มันไม่ใช่การมาทดแทนความสูญเสียแบบนี้นะคะ
อายุยี่สิบเก้าชื่อชูชูมุยครับ
เขารู้สึกไงบ้างกับการที่ได้ได้ได้รับข่าวว่าลูกเขาเสียชีวิตเนี่ยเขา ที่ลูกมีวิจารณ์เราเป็นครับมันก็ แบบว่าไงนะเสียดายลูกมากเลยครับ
เขาว่าไงนะ บอกว่าเขาแบบว่าเสียดายลูกมากครับไม่รู้ว่าทำไงไม่ถูกครับ เสียใจ

จังหวัดตากพลตำรวจรีปริญญาวิสิทธากุล บอกว่าตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ได้จากญาติ
ก็จะส่งต่อไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของผู้เสียชีวิตเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
แต่ศพมีจำนวนมากค่ะน่าจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบสักระยะนะคะ
พอรู้ผลก็จะส่งผลการตรวจให้กับตำรวจภูทรจังหวัดตาก
ส่งศพกลับมาที่จังหวัดตากเพื่อให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่ประเทศพม่า
จังหวัดตากจะเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหมดค่ะ
ผมได้เรียน กับทางท่านผู้จัดการพิสูจน์หลักฐานแล้วครับ
ประชุมสภาแล้วเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับ
ท่านรับทราบแล้วก็เป็นเรื่องที่ ท่านจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนผลจะได้เมื่อไหร่เนี่ยผมขออนุญาตที่จะนำเรียนในรายละเอียดให้ทราบอีกที
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีและญาติของผู้เสียชีวิตได้นิมนต์พระมาจากพม่าค่ะ
ห้ารูปไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ซึ่งก็รถทัวร์คันเกิดเหตุก็ถูกย้ายมาละ ไปที่ลานจอดรถข้างสภแม่ท้อ อืม
แล้วก็มีการประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเพื่อเดินทางกลับบ้านเกิดตามความเชื่อทางศาสนาค่ะ